ในโลกออนไลน์เพราะคนก็แชร์กันเยอะเลย

หนึ่ง ยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งเหรอ เป็นยังไงยืนหนึ่ง
แล้วคือมอเตอร์ไซค์มันวิ่งไปนะ
แล้วเขาก็ยืนตรงอยู่บนมอเตอร์ไซค์แล้วปล่อยให้รถวิ่งไปมือมือไม่ได้จับอะไรพวงมาลัยอะไรไว้เลยอะ
เป็นพี่วินเบอร์สิบเก้าแล้วก็ยืนอยู่แบบนั้นแล้วคนที่เขานั่งรถตามมาข้างหลังเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วเขาก็โพสต์ในโลกออนไลน์แล้วเขาก็บอกเลยว่านี่ไม่ได้เห็นครั้งแรกนะ
ก่อนหน้านี้เคยเห็นมาแล้วแต่ว่าตอนนั้นเขาขับรถอยู่คนเดียวก็เลยแบบเออคว้าโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ไม่ได้
ยืนหนึ่งไหมคะ ยืนหนึ่งแบบนี้ค่ะ
นิ่งมากเลยนะ ไม่มีล้มไม่มีเอียงไม่มีอะไรเลยอะ
แล้วมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ไปช้านะไปเร็วพอสมควรนะคือไม่ได้แบบเออเนิบอะไรแบบนี้นะ
น่ากลัวนะคะแล้วมันอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางด้วยอะถ้าคุณอยู่ดีไปล้มใส่รถคนอื่นเขาว่านึกออกป่ะ
อันนี้เดี๋ยวมีรถเขาจะออกจากซอยข้างหน้าใช่ไหมรถเขาสีขาวจะออกจากซอย
น่ากลัว แต่เบื้องต้นนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าเข้าไปมอบตัวแล้วนะคะ คือไปชนเขาทำไง
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ายืนหนึ่งแบบนี้ค่ะโดนไปห้าข้อหานะคะ
โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะมันอันตรายจริง
เหตุการณ์นี้นะคะเป็นคลิปที่ถ่ายเอาไว้ยาวสักประมาณสิบสองวินาทีได้ค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้สามสิบมกราคมที่ผ่านมารถจักรยานยนต์รับจ้าง
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่งองูห้าหนึ่งเจ็ดสี่กรุงเทพค่ะ
พี่วินคนนี้ยืนหนึ่งมาเลยค่ะยืนอยู่บนเบาะรถจักรยานยนต์
แล้วรถก็วิ่งอยู่แบบนี้ค่ะครับบนถนนศรีนครินมุ่งหน้าลากระบังขาออก
ระหว่างซอยอ่อนนุชห้าสิบเจ็ดตรงนั้นรถเยอะนะคะ เออเนี่ยแล้วคนก็เลยแชร์กันในโลกออนไลน์ อืม
นายกัณพักเกรดชมอายุยี่สิบสี่ปีหนุ่มรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่ในคลิป
ไปมอบตัวเรียบร้อย ไปมอบตัวแล้วค่ะกับตำรวจนครบานประเวศค่ะ อ๋อคนนี้เหรอ
พอมอบตัวเนี่ยนะนายกัณพักยกมือไหว้ขอโทษขอโทษกับการกระทำของตัวเอง
เขาบอกว่าที่เขาทำไปเนี่ยยอมรับว่าเขาทำไปเพราะความคึกขนอง
อยากรู้อยากลองอยากทำไม่ฉุกคิดว่าจะเป็นอันตราย
กับคนใช้ถนนและคนร่วมทางต่อไปจะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่อยากให้น้องที่เห็นคลิปทำตามนะเพราะมันเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
อย่าทำเป็นเยี่ยงอย่างเนี่ยค่ะแล้วพอไปมอบตัวไปกับแม่นะจ๊ะ
ไปกับแม่ด้วยค่ะแม่พิสมัยรัตนวงแม่ก็บอกว่าพาลูกมามอบตัว
เพราะลูกสำนึกผิดแล้วลูกก็มามอบตัวด้วยตัวเอง
แต่แม่ก็ตกใจกับการกระทำของลูกก็มาด้วยดีกว่า
ก็ไม่ได้ขอให้สังคมให้อภัยนะเพราะว่าอันนี้มันอันตรายจริง
แต่วันนี้ลูกสำนึกผิดจริงก็ต้องให้สังคมเป็นผู้ตัดสินแหละ

มาเองเห็นคลิปแล้วก็รีบมาเองเลยค่ะแม่ไม่ต้องบอกเขาตอนแรกเขาว่าจะมาแต่เมื่อคืนแต่มันดึกแล้ว เขาตั้งใจว่าจะมาเมื่อคืน คือเขาแม่แม่ไม่ได้บอกให้เขามาเองเขามาเองว่าเขามายอมรับสารภาพว่าเขาผิดจริง ค่ะ แม่ไม่ได้บังคับให้
เขามาเขาเห็นคลิปแล้วเออเขาอยากมาว่าเออเขาผิดจริงนะมันทำไม่ดีจริงก็ไม่ดีจริงค่ะ เราจะไปบอกให้คนอื่นให้อภัยเรา
ก็ไม่ได้แต่เราผิดจริงเราก็ต้องยอมรับผิดแล้วแต่คนจะคิดนะคะ
แต่ความรู้สึกของเราเราว่าเราผิดเต็มร้อยเต็มเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่แล้วแต่ใครจะว่าแต่ว่าเราผิดลูกเราผิดเราก็ว่าผิด

คือสังคมไม่ต้องมาขอโทษขอความเห็นใจอะไร

ผิดลูกผิดพามาพามาหาตำรวจเลย
เนี่ยก็โดนไปห้าข้อหาค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงครามผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลประเวศบอกว่า
ได้ให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ

นุษย์เลยก็ไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างจนรู้ว่าผู้ชายในคลิปเป็นใคร
รู้ว่าเป็นนายกัณพักคนนี้ก็เป็นคนขี่รถคันนี้นะคะ
เป็นวินสายสัมพันธ์ซอยศรีนครินสี่สิบสองเบอร์สิบเก้าครับ
ข้อหาค่ะคุณผู้ชมหนึ่งขับรถโดยประมาทหรือหวาดเสียว
โทษปรับตั้งแต่สี่ร้อยถึงหนึ่งพันบาท
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนี่ไม่ได้มีแค่โทษปรับนะคะ

ข้อหาที่สามแน่นอนอย่างที่เห็นในคลิปภาพอะค่ะไม่ใส่หมวกกันน็อกนะคะ
ขับรถโดยไม่สวมหมวกนิรภัยโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
ข้อหาที่สี่ใช้รถที่ไม่จัดทำประกันภัยภาคบังคับ
ตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
โทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทครับและข้อหาที่ห้า
ใช้รถที่ไม่เสียภาษีประจำปีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท
ห้าข้อหาค่ะ ก็ต้องมีการส่งฟ้องนะคะครับ
ส่งฟ้องศาลจังหวัดพระขนงพรุ่งนี้เก้าโมงเช้ารถคันนี้ก็ยึดเอาไว้ก่อน
เป็นรถของกลางนะคะแล้วก็เป็นรถที่ใช้ในการประกอบความผิดด้วย
แล้วก็มีคนไปให้ข้อมูลในโลกออนไลน์นะคะเวลาเขาแชร์คลิปนี้
ไม่รู้เป็นข้อมูลจริงหรือข้อมูลเล่นนะคะครับ
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นพี่ชายเขาอ่า
คนที่ยืนอยู่บนรถจักรยานยนต์เนี่ยขี่รถแบบนี้มาตั้งแต่อายุยี่สิบแล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้ยี่สิบสี่ อ่าสี่ปีแล้ว
แล้วคนที่ไปแสดงความคิดเห็นเขาบอกว่าอ๋อพี่ชายเขาเนี่ย
มีนิสัยชอบยืนไม่ว่าจะทำอะไรก็จะยืนตลอด
อันนี้อันนี้ไม่รู้เขาเขาคอมเมนต์จริงคอมเมนต์เล่นนะ
บอกจะยืนตลอดอาจจะแบบเออกินข้าวก็ยืนอะไรก็ยืนอย่างนี้ไหม
ไม่รู้ กัณพักบอกว่าอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างสำนึกแล้ว ค่ะ
ค่ะ คือสิ่งที่ มันไม่น่า เสียดายเท่ากับเรื่องของค่าปรับอะไรทั้งหลายทั้งแหล่นะ
สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดเนี่ยก็คือประวัติในการจะไปสมัครงาน
เพราะว่ากันนพักบอกว่าจบมาแล้วเนี่ย
ยังหางานทำไม่ได้ เลยมาขี่จักรยานยนต์รับจ้าง ใช่

เผื่อได้งานดีแล้วตรวจสอบประวัติทางคดีอย่างนี้

แล้วเนี่ยก็คลิปก็อยู่ค้างอยู่ในโลกออนไลน์อะ